คุณผู้ชมคะตามความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยค่ะ
เมื่อสามตุลาคมเราเล่าข่าวนี้ไปที่มีสามีใช้ค้อนทุบหัว
ภรรยาเสียชีวิตนะคะตามจับตัวได้แล้วนะคะ
นายไพโรธสิงห์ทองไปนั่งรถกำลังจะไปทำงาน
สอบปากคำเสร็จเข้าห้องคุมขังไม่ตอบคำถามอะไรกับนักข่าวเลยค่ะ
เนี่ยขอโทษป่ะพี่ ขอโทษเมียไหม
ที่สพปลายบางนะคะตำรวจจับได้เรียบร้อยผู้ต้องหาคนนี้
นายไพโรธสิงห์ทองอายุสี่สิบสี่ตามหมายจับของศาลจังหวัดนทบุรี
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเพราะว่าใช้ค้อนทุบหัว
นางสาวสารารัฐราชสินอายุสามสิบเอ็ดปีภรรยาจนเสียชีวิตคาบ้าน
ในพื้นที่จังหวัดนทบุรีก็ต้องนำตัวไปสอบปากคำนะคะ
หาสาเหตุจูงใจในการลงมือก่อเหตุ นายไพโรธผู้ก่อเหตุรับสารภาพค่ะ
เขาอ้างแบบนี้ค่ะบอกว่าวันเกิดเหตุ
ซื้อเหล้าขาวมาสองขวดมาดื่มกันแล้วทะเลาะกัน
เพราะภรรยาจะขอกลับบ้านที่จังหวัดเลยก็เลยบอกว่า
จะรีบกลับไปทำไม รอก่อนสิกลับพร้อมกันสิ
รถก็มีค่อยไปด้วยกันภรรยาไม่ฟัง
ก็เลยทะเลาะกันค่ะก็เอากระเป๋าเงินไปซ่อนใต้เตียง
หึงหวงกลัวภรรยาจะกลับบ้านที่จังหวัดเลย
คว้าค้อนตีหัวเลยนะคะ แล้วก็ยืมรถจักรยานยนต์พี่สาว
ขี่ไปหาอดีตภรรยาอีกคนเพื่อเปลี่ยนรถ
สุดท้ายรู้ว่ายังไงหนียังไงก็ไม่รอด
ก็เลยขอใช้ความสุขก่อนถูกจับเข้าเรือนจำ

คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะมีภาพจากกล้องวงจรปิด
ขี่หนีแบบช้าเหมือนไม่ได้เร่งรีบเหมือนไม่ได้อะไร
แล้วภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าขี่รถจักรยานยนต์ไม่เหมือนกัน

ไปขอเปลี่ยนรถกับอดีตภรรยาด้วย
ไม่รู้ครับก็ตีตีตี
ตีตีแล้วคราวนี้ก็กอดเขา กอดเขา อืม

ทีมข่าวของเราได้คุยกับนางศรีพาพร
อายุสามสิบหกปีอดีตภรรยาของนายไพโรธผู้ก่อเหตุนะคะ

ก็เคยอยู่กินกับนายไพโรธตั้งสิบหกปีแน่
มีลูกชายด้วยกันสองคนนายไพโรธขี้หึงจริงขี้หึงมาก

ระหว่างที่อยู่กินกับเธอเนี่ยก็เคยกล่าวหาว่าเธอมีชู้
เคยทำร้ายเธอบ่อยนะคะจนเธอหน้าตาปูดบวมทั้งสองข้าง

นายไพโรธก็เหมือนกับว่าหาว่าเธอมีชู้อะไรแบบนี้
ก็เลิกกันไปผ่านไปหกปีนายไพโรธ
ก็ไปหากับไปคบหากับนางสาวสารรัฐผู้เสียชีวิต
เธอก็เลิกกันด้วยดีอะนะเธอก็ปล่อยไปปล่อยนายไพโรธไป
ซึ่งตัวคุณสารารัฐเนี่ยก็ดีกับเธอ
ส่งเงินมาเลี้ยงดูลูกนะก็ส่งเงินมาให้ลูกเธอด้วย ครับ
สาเหตุที่เธอมาวันนี้คืออยากจะมาคุยกับนายไพโรธ
ว่าแล้วยังไงต่ออะลูกสองคนจะยังไง อื
ก็ตัวเองไม่มีกำลังส่งนายไพโรธก็ติดคุกแล้วยังไงเนี่ย

ทำอะไรลงไปเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกับตัวเองอย่างเดียวนะ
ไม่ใช่แค่ตัวเองติดคุกหรืออะไรนะเนี่ยคนในครอบครัวเดือดร้อนกันไปหมด
อันนี้คือเมียเขาโทรมาเล่าให้เราฟังนะมีก็ค่อนข้างที่จะบ่อยนั่นแหละ
เวลาเขาทะเลาะกันเนี่ยเขาจะบอกว่าโทรมาเปิดกล้อง
บอกว่าเนี่ยพี่เอ็มตีกวางอีกแล้ว
แล้วเราก็บอกว่าตีกันทำไมทำไมแบบเอาเขามาแล้วไม่รักกัน
ไม่อยู่ด้วยกันดีดีล่ะจะมาตีเขาทำไมล่ะ
ลูกเขามีพ่อมีแม่นะ ผัวเขาก็ด่าเรากลับ
เขาก็ด่าเพราะว่าเขากับเราจบไปแล้วนะ
ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของเขาเขาบอกว่าเรากับเขาต่างคนต่างอยู่แล้วนะ
เมื่อวานนี้ค่ะนางราตรีอายุห้าสิบเก้าปี

แม่และพี่ชายของผู้เสียชีวิตไปที่สพปลายบางนะคะ
ขอรับเอกสารเรื่องของการขอรับศพ
เพื่อจะนำไปยื่นที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต

ประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่จังหวัดเลย

แม่กับพี่ชายก็ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของลูกสาวให้กลับบ้านค่ะ
ก็ไม่ได้มีการนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีนะคะมีแค่คุณแม่
คุณแม่เป็นคนจุดทูปบอกกล่าวเชิญดวงวิญญาณที่หน้าบ้าน
ก็เข้าไปในบ้านไม่ได้ด้วยนะคะ
คือตอนที่จุดทูปเชิญดวงวิญญาณของลูกสาว
คือแม่สาบแช่ง เลยอะแช่งคนที่ มันมา ทำร้ายลูก แม่แบบ นี้ เออ ให้ ตำรวจเห็นมันไวๆเด้อลูกเด้ อ
ขอให้ดวงวิญญาณของลูกแม่ตามไปหักคอเลยคือแม่โกรธมาก
คือขอให้คนที่ก่อเหตุนะคะรับกรรมที่ทำเอาไว้

ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ

ประกอบคำรับสารภาพเพราะผู้ต้องหา
บอกว่าไม่ประสงค์จะทำแผนค่ะ ครับ